การทำอ้อยลางสาดจะใช้วัตถุดิบสำคัญคืออ้อย
โดยก่อนที่จะนำมาตกแต่งจะต้องล้างทำความสะอาดเปลือกและเลือกอ้อยที่มีเนื้อแน่นสะอาดไม่มีร่องรอยของแมลง
เมื่อนำมาเกลาจะได้เห็นผิวของเนื้ออ้อยที่สวยงาม ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำอ้อยลางสาดคือมีดสำหรับการปาด
ซึ่งผู้ที่จะทำอ้อยลางสาดจะต้องมีความชำนาญในการใช้มีดเพื่อให้อ้อยมีรูปทรงกลมคล้ายผลลางสาด
และจะต้องมีความประนีตในการเกลาเสี้ยนจากผิวของเนื้ออ้อยให้เกลี้ยงสะอาด ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน